คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในวันนี้
ยังไงก็คงต้องพูดถึงเรื่องท่าทีพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแหละ
เพราะว่าบอกว่าอยากที่จะผ่อนคลายสถานการณ์ทางการเมืองหน่อย
ตอนนี้ประเด็นเรื่องของการจำกัดสิทธิเสรีภาพ
เรื่องของการให้ความรู้ให้ความเข้าใจ
มีประเด็นจำกัดเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกลายเป็นรณรงค์ว่าจะรับว่าจะไม่รับอีก
เพราะฉะนั้นนายกก็มีการมอบหมายให้กกตเนี่ยเชิญพรรคการเมืองมาทำความเข้าใจในวันพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้ก็ต้องติดตามกับคุณสุภาพกันเลยว่าตกลงแล้วทำได้ไม่ได้แล้วจะเป็นอย่างไรเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณมิ้นคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณมิ้นบอกว่าสถานการณ์บรรยากาศน่าจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีขึ้น
ขีดเส้นใต้ ได้พยายามเสนอแนวความคิดมาหลายครั้งแล้วนะครับว่า
ถ้าเราปล่อยให้บรรยากาศความกลัว สลึมสลือขมุกขมัวอยู่อย่างนี้
จนกว่าจะถึงวันลงประชามติไม่ดีแน่ครับ
บรรยากาศที่ บอกว่ามีการปิดกั้นคนเห็นต่างคนไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ
ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวก็เจอข้อหาถึงขั้นติดคุกติดตาราง
มีคนบอกว่าไปฆ่าคนตายเนี่ยโทษไว้กี่ปี
แต่ว่านี่ไปแสดงความเห็นเรื่องรัฐมนูลในกฎหมายเขียนว่าต้องลงโทษถึงสิบปี
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้บรรยากาศที่จะเดินหน้าสู่การทำความเข้าใจประชามติ
ก็จะเป็นบรรยากาศของการทำความเข้าใจด้านเดียว
แล้วในที่สุดมันก็จะเกิดภาวะอึมครึม
แล้วในที่สุดผลออกมาเดี๋ยวก็ไม่เป็นที่ยอมรับวุ่นวายกันอีก
ฉะนั้นวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นข่าวที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับ
หัวข่าวหนังสือพิมพ์สองสามฉบับเขาพูดถึงเรื่องนี้
ดึงเจ็ดสิบเจ็ดพักถก แล้วก็ เพื่อจะคลี่คลายปัญหา
อ้าวมีอีกบางฉบับกรุงเทพธุรกิจ เปิดช่องพักวิจารณ์รัฐธรรมนูญได้
นอกนั้นก็ยังมีในฉบับอื่นนี่ในข่าวสด
บิ๊กป้อมสั่งเปิดเวที เจ็ดสิบเจ็ด พรรควิจารณ์รัฐธรรมนูญได้
ฉะนั้นจะเห็นว่าหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
นำไปสู่บรรยากาศที่คลี่คลายคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่ว่า
อาจารย์วิศนุเครืองาม ท่านบอกว่า
คอสชอนุญาตให้คณะกรรมการเลือกตั้ง
เชิญพักการเมืองทุกพักมาทำความเข้าใจในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
พรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมง ที่สโมสรทหารบก
อาจารย์วิศนุบอกว่าผมจะเป็นตัวแทนรัฐบาลนายมีชัย
จะเป็นตัวแทนกรรมการร่างและจะไปเอง
รวมถึงผู้แทนสภานิติบัญญัติสนชและสภาขับเคลื่อนประเทศสปท.
จะไปตอบคำถามและชี้แจงให้กับพรรคการเมืองด้วย
ทั้งนี้จะอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าฟังได้
ผมเห็นว่าเวทีนี้จะเป็นการส่งสัญญาณในการผ่อนคลาย
อะไรบ้างอย่างไรเพราะในเวลาปกติ
พักการเมืองจะมานั่งด้วยกันอย่างนี้ก็ไม่ได้
ส่วนพรรคการเมืองจะหารือไม่หรือไม่ก็แล้วแต่เขา
หากเวทีนี้มีคนสนใจมากก็อาจจะมีเวทีต่อไปอีก
นี่ท่าทีของฝ่ายรัฐบาล ท่าทีของกกต.
ท่าทีของกรกตเนี่ย ที่มีการห่วงกันว่า
จะทำความเข้าใจผ่านรายการโทรทัศน์เนี่ย
ทำได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อวานนี้อาจารย์สมชัยบอกว่า
จะมีการจัดสรรเวลาออกอากาศทางโทรทัศน์
ในลักษณะทีวีโพลเหมือนกันทุกช่อง
ซึ่งจะออกอากาศในเวลาหกโมงยี่สิบ ไปถึงหกโมงห้าสิบ
โมงเย็นนะฮะสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีจำนวนสิบสามครั้ง
ครั้งละสามสิบนาที ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียด แล้วก็นั่นส่วนหนึ่ง
ที่เป็นการออกอากาศในลักษณะทีวีโพล
รวมการเฉพาะกิจเหมือนกันหมด
แล้วก็เอาทีวีโทรทัศน์ยี่สิบห้าช่อง
ไปควบเข้าไปพ่วงสัญญาณไปด้วย
ครั้งที่เหลือจะให้เป็นการจัดรายการเสวนาทางวิชาการ
ซึ่งทางสถานีช่องต่างสามารถกำหนดตัวพิธีกร
และผู้ร่วมรายการด้วยตัวเอง
โดยช่องใดจะจัดวันใดในหัวข้ออะไร
วิทยากรคนใดจะตกลงกันอีกครั้งหนึ่งในการประชุมคราวหน้า
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งเป็นทีวีพูล
พร้อมกันในช่วงเวลาตั้งแต่
หลังจากเดินหน้าประเทศไทยพูดง่ายๆหกโมงยี่สิบเป็นต้นไป
แล้วนอกนั้นก็อีกส่วนหนึ่งไปให้แต่ละสถานีเขาจัดกันเอง
ผมคิดว่าหน้าที่จะแบ่งเอาช่วงหลังเนี่ยให้มากหน่อย
เพราะว่าถ้าช่วงแรกเป็นทีวีพูลแล้วดูเหมือนว่า
จะเป็นการนำเสนอฝ่ายของคณะกรรมการร่างฝ่ายที่เห็นด้วยอย่างเดียว
อย่างนี้ถามว่ามันก็มันก็ไม่มีความเป็นธรรม
และพูดกันตรงก็คือว่าถ้าเสนอกันแบบ ไม่ไม่ไม่จูงใจ
สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่มีคนดูครับ ถ่ายทอดหมดแต่ไม่มีคนดู
มันก็เข้าอีหลอปเดิมอีกฉะนั้นทำยังไง
ที่จะให้แต่ละช่องเนี่ยเขาไปรับผิดชอบกันเอง
ผู้อำนวยการสถานีเขาก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่นำไปสู่การกล่าวคำเท็จไม่ยุโยงปั่นปวน
ไม่ถึงขนาดที่จะไปทำให้เกิดความวุ่นวาย

ฉะนั้นอยากจะบอกกรกตในฐานะนายกสมาคมทีวีดิจิตอล
ว่าควรจะเปิดโอกาสให้สถานีแต่ละช่อง
เขาดำเนินรายการโดยสิทธิเสรีภาพมากขึ้น
เขาจะเชิญมาทั้งฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วย
ก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็รับผิดชอบ
เขาดูแล้วว่าใครที่มาพูดก่อให้เกิดความวุ่นวายเขาไม่เชิญมาหรอกครับ

เขาจะเชิญที่คนที่มีคมเหตุคมผลมาแสดงกันหน้าจอโทรทัศน์
นั่นแหละประชาชนจะได้ลงมติท่ามกลางความเข้าใจ
ว่าเขาควรจะลงมติรับหรือไม่รับ
ถ้าแพ้ก็แพ้เขาก็ยอมรับว่าแพ้
แต่ถ้าบรรยากาศมันอึมครึม ไม่สามารถแสดงความเห็นต่างได้
เวลาแพ้ขึ้นมาเขาจะไม่ยอมและมันจะเดือดร้อนอีก
ส่วนข่าวเมื่อสักครู่ที่ไปอบรมเรื่องครูกอครูขอครูคอเนี่ย
ขอทำความเข้าใจหน่อยเถอะครับว่า ครูกอเนี่ยมาจากไหน
ครูกอเนี่ยเป็น คัดมาจากข้าราชการหัวกะทิระดับจังหวัด
คือระดับรองผู้ว่า ระดับ สาธารณสุขจังหวัด
หัวหน้าหน่วยราชการว่างั้นเถอะคัดมาจังหวัดละห้าคน
จังหวัดละห้าคนก็สามร้อยแปดสิบห้าคน
อบรมครูกอเริ่มแล้ววันนี้

พอครูกอเข้าใจแล้ว ครูกอก็ไปถ่ายทอด ให้ครูขอ
ครูขอมาจากไหนล่ะครับ ครูขอก็คัดมาจากข้าราชการฝีมือดี
แต่ว่าตำแหน่งรองลงมาจากครูกอหน่อย
เอาให้อำเภอต่างส่งมาสิบคน
อำเภอต่างๆส่งมาสิบคนมีทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอก็เท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน
พอครูขอเข้าใจดีแล้วครูขอก็ไปอธิบายให้ครูคอ
ครูคอมาจากไหนล่ะครับครูคอก็คัดมาจากหมู่บ้าน
กับสี่สิบเก้าหมู่บ้าน เอาสี่คูณเข้าไปจะได้ครูคอมา
สามพันสองร้อย อะ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ไม่ใช่สิ สามแสนสิ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน
ขอครูคอ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน
แล้วยังมีอาสาสมัคร อาสาสมัครต่าง
อาสาสมัครจาก ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ฝ่ายรอดอฝ่ายลูกเสือ
เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ย ประมาณห้าแสนคนเป็นอย่างต่ำ
คนเหล่านี้ครับจะไปเคาะประตูบ้านทุกบ้าน
อาจารย์มีชัยบอกว่าไปทำความเข้าใจเรื่องรัฐมนูล
ไม่ใช่เป็นการชี้นำมันจะแยกออกยังไงล่ะครับ
ไปทำความเข้าใจรัฐมนูลก็ต้องไปบอกเขา ว่ารัฐมนูลดียังไง
รัฐมนูลฉบับนี้มีข้อดีกว่าฉบับก่อนยังไง
มีเรื่องสิทธิเสรีภาพยังไงให้สิทธิ์คุ้มครองประชาชนยังไง
มีประโยชน์ต่อประเทศชาติยังไงก็ต้องไปบอกอย่างนั้น
แล้วถ้าอย่างนี้มันเข้าข่ายชี้นำไหมล่ะครับ
ในที่สุดเดี๋ยวก็ถูกร้องเรียนกันอีก

ฉะนั้นถูกต้องแล้ว ที่เปิดโอกาสให้ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วย
เขาได้แสดงความคิดความเห็นเพื่อจะมาคานกับห้าแสนกว่าคน

ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีความเห็นต่าง
เขาจะได้อธิบายว่าเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐมนูล
เรื่องนี้มาตรานี้ตรงไหนยังไงครับ
คุณมิ้นคุณก๊อฟครับ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจที่ดีที่สุดก็คือต้องชั่งน้ำหนักนะคะ
ว่าข้อดีข้อแตกต่างและข้อเสียคืออะไร
เพื่อที่ประชาชนจะได้ตัดสินใจได้ว่าชอบหรือไม่ชอบ
แต่ต้องชั่งน้ำหนักบนข้อมูลที่เขารู้เท่าเทียมกัน
ไม่ใช่ข้อมูลด้านเดียวถ้าข้อมูลด้านเดียว
ลงประชามติเสร็จ ฝ่ายที่เขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอม
แล้วก็จะเกิดความวุ่นวาย แล้ว วุ่นวายมากๆเอาไม่อยู่หรอกครับสุดท้ายก็ไม่ จบนะ
ใช่สุดท้ายก็ต้องแก้ปมปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยค่ะ ครับ